สามารถรับชมได้ทุกวัย ที่รัก สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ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

ศึกสุดที่รัก

เพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท

นักร้องเสียงแสนจะโรแมนติก
ปะทะกับนักแสดงมากฝีมือของเรานะครับ

หรือสุเมธองค์อาจและภรรยา

รู้จักกันดีกับบทบาทนักร้องดูโอ
ในชื่อสุเมธแอนเดอะปัง
วันนี้ขอแยกจากเพื่อนร่วมวงชั่วคราว
หันมาจับมือกับภรรยาแสนดี

ความรักของหนุ่มกรุงเทพกับสาวเชียงใหม่
ความสัมพันธ์เริ่มจากพ่อสื่อแนะนำ
พอนานวันกลายเป็นเหมือนพี่น้อง
เมื่อถึงวันที่พร้อมจะมีใคร
ก็เธอคนนี้แหละที่ใช่
วันนี้หมูหมูครับผมไม่ยอมอยู่แล้ว

แล้วขอบอกว่าแฟนผมเนี่ยอึดมาก

วันนี้นะคะยังไงก็ต้องชนะคู่ต่อสู้แน่นอน
คู่เราคบกันมานานไม่แพ้แน่นอนค่ะ

ที่จะเข้ามาร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้ครับ

สวัสดีและขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสุดที่รักนะครับผมทั้งคู่

เป็นยังไงกันบ้างครับจับมือกันทำไมครับเนี่ย

โอเคดีมากครับอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องการครับ
อย่าไปห่วงผมทักคุณอย่าถอยสิผมทักคุณอย่าถอย
นะฮะอีกคู่หนึ่งของเรานะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ทุกคนรู้จักเหมือนกันนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแมนสุภกิจและคุณโมเดม
แมนสุภกิจตั้งทัศวรรษนักแสดงหนุ่มที่เล่นมาแล้วทุกบท
เมื่อฝ่ายชายเดินทางไปทำงานได้พบเจอหน้าสาวคนนั้น
พาเฝ้าฝันอยากพัฒนาความสัมพันธ์
จนวันนี้บ่มความรักจนสุขงอม
รอวันพร้อมเข้าสู่งานวิวา

ดังนั้นไม่มีอะไรจะยากสำหรับคู่เราค่ะ

ที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้
กราบสวัสดีครับคุณแมน
คุณเอ็มสวัสดีครับ อะ

สองคู่นี้จะมาเจอกันนะฮะ

สายเหนือนี่ก็คือทางเชียงใหม่ อืม

มารู้จักกันได้ยังไง

ทำงานแล้วผมก็ก่อนที่จะไปเชียงใหม่
คือบังเอิญเชียงใหม่นี่ผมโตที่นั่นมา ครับ

เพื่อที่จะได้เยี่ยมพักพวกเพื่อนฝูง

ไปหารุ่นพี่คนหนึ่งที่ร้านที่เขาทำอยู่นะฮะ
ร้านอาหารแล้วก็พี่เขาก็แนะนำให้รู้จัก

แล้วตอนนั้นเห็นบอกว่าพอรู้จักกัน

ยังยัง ไม่ได้จีบ ค่ะ ไม่ ไม่ เคยจีบกัน

คุยเป็นพี่เป็นน้องคุยกันไปเรื่อย ไปเรื่อย

คุยกันเป็นปีๆเลยเหรอ

จู้ครับพอได้เจอพี่เมฆครั้งแรก
เราไม่มีอะไรที่มันติดพันมาอย่างเช่นว่า

คุณแม่แอนเดอร์ฟังเขาไม่ได้ฟังเพลงแนวนี้ ค่ะ อ๋อ ก็เลยได้เจอตัวตนจริงๆ เห็นหน้า

เกือบค่ะ เกือบเมทัลแล้วคนนี้เขาแบบโรแมนติกหวานเนี่ยก็เลยแบบไม่รู้เลย นะฮะ มาที่คุณ ไม่รู้เลย ค่ะ

ผัดผมกับพี่พี่เมฆคล้ายๆกัน

ไปทำงาน ก็ไป ทำงานที่แม่แจ่มไปทำงาน ที่เชียงใหม่

ตัดไม้

อะไรเงี้ยครับแล้วก่อนที่เราจะขึ้นไปแม่แจ่ม
เราก็ไป แวะทานอาหารกัน

ผมก็ก็อยู่กับทีมงาน production กันหลายคน

แล้วก็ เห็นเขายืนอยู่หน้าประตู
แล้วก็เห็นเออเขา หน้าตาสวยหรือไม่สวย

ก็เลย บอกทีมงานคนหนึ่ง อ๋อ
เขาบอกว่าพี่พี่ช่วยไปดูน้องคนนี้หน่อยสิ

พี่คนนั้นมาถึงเขาก็เป็นน้องน้อง
ไปถึงตัวเขาน้อง พี่สาวน้องอะมีเรื่อง

แต่ปรากฏว่าจริงแล้วเขามาเป็นเพื่อนพี่สาวเขาจริง

เรื่องราวมันเลยไป เป๊ะเลย

ประจวบเหมาะเจอหน้าคุณแล้วเขาก็เลยแบบว่า
เออใช่เลยว่ะหน้าเหมือนลูกหนี้เลย
ต่อจากนี้ไปเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าทั้งคู่เนี่ย

กติกาศึกลิ้นกับฟัน

จะผ่านบทพิสูจน์กับสามคำถามทายใจ
ที่ต้องถูกต้องและตรงกัน
คู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่า
ก็รับหัวใจสะสมไปเลย

เราตั้งคำถามมาจากเรื่องราวของชีวิตของคุณ

คุณคิดว่าคุณแล้วก็คู่รักของคุณจะเลือกอะไร
แล้วคุณคิดว่าคำถามมันคืออะไรครับ
คำถามนี้น่าจะถามว่า
คนที่ให้เบอร์โทรศัพท์ กับผมเนี่ย
มันคือ มันคือ มันคืออะไร

คนที่ให้เบอร์โทรศัพท์ของเขาเนี่ย
คนที่ให้เบอร์โทรศัพท์ของเขาเนี่ย

ระหว่าง soulmate กับ roommate อ่า

เปิดดูแล้วเตรียมตอบตรงกับในซองเลยครับ

และคำตอบจะเป็นอย่างที่คุณแมนคิดหรือไม่
ไปชมกันเลยครับ ตรงกัน เอา

จริงๆคำถามถามว่าอะไรครับคุณโมเดมครับ

คนที่เป็นแม่สื่อให้เป็นคุณแมนคือ
คนที่เป็นแม่สื่อให้เบอร์คุณแมนคือ

คนนั้นที่ให้เบอร์กับคุณแมนไป

สนิทกันแล้วก็เหมือนย้ายย้ายมาอยู่ด้วยกันเนี่ย อ่า ครับ

เห็นเขาบอกว่ารูเมดของคุณโมเดมเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณเลย เป็นแฟน คลับใช่ใช่
แล้วก็เลยเชียร์บอกว่าเฮ้ย

ไม่ได้เชียร์ค่ะเขาก็เขาก็เฉยๆเงียบๆของเขาไปอย่างเงี้ยอะ
แต่เขาก็จะมีแบบว่า เอ้ยไปตรงนี้ไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ย

คือว่าง่ายแต่ผมผมผมชวนเขาออกมาทานข้าว
หรือจะไปไหนอะไรก็ตาม
เขาก็พยายามเขาเขาเลิกงานเขาก็เหนื่อยแล้ว

เฮ้ยพี่ไปสิไปเถอะไปเถอะไปเถอะตรงไหน
คอยเชียร์อยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณได้เจอกัน ก็ต้องขอขอบคุณเขา ตลอดเวลา ใช่ใช่ใช่

เราจะได้เผื่อไปเจอเขาที่เชียงใหม่เราจะไม่ได้เรียกเขาว่ามัน

น้องแนน น้องแนนนี่เป็นแม่สื่อให้

แล้วคุณเจอคุณแมนครั้งแรกเป็นไงครับ
เห็นบอกว่าจริงแล้วพอมาถึงปุ๊บก็ต้องมีขอโทษกันเพราะว่าไอ้ตอนที่แบบว่าเฮ้ยมีเรื่องแล้ว

ไม่เพราะผมมันไม่รู้ว่าพี่คนนั้นน่ะ ไปไปชวนเขามาด้วยวิธีไหน ไป

พอพอมาถึงก็งงงงนิดหน่อยว่าเฮ้ย มันไม่ใช่นี่พี่เราอยู่ ไหนครับ แล้วก็

ขอบคุณมาก

คือเรางงเพราะเราต้องการแบบว่า
พี่ไปไหน แล้วนี่เฮ้ยใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้แล้ว

จริงแล้วไม่มีการมีเรื่องอะไรต่ออะไร
ก็ มารู้หลังจากที่พี่ทวงหนี้เรียบร้อยแล้วก็มาคุยกัน
มาคุยกันหลังจากนั้นก็คุยกับคุณแมนเลย
ไม่ผมก็ถามว่าเขาชื่ออะไร เขาก็บอกว่าเขาชื่อโมเด็ม ชื่ออะไร เอ

พอชื่ออย่างนี้มาเมื่อพี่เกิดได้ไม่นานใช่มั้ยเนี่ย
ถ้าน้องชื่อนี้พี่ก็ต้องชื่อสายแลนแล้ว

แล้วที่คุณไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำผู้หญิงตลอด
เวลาตามสถานที่ต่างๆกับพี่หอยเนี่ย

คะแนนเชิญกลับประจำที่ได้เลย
และคุณแมนก็โชว์ความรู้ใจตอบถูก

คุณเมธจะทำคะแนนตีเสมอได้หรือไม่
พี่เมธครับเรื่องราวของคุณเหมือนกันครับ
เดี๋ยวมันจะถูกดึงออกมาจากชีวิตของคุณ
ระหว่าง สิบ จังหวัด

กับข้อที่สอง สิบห้าจังหวัด
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
แล้วคิดว่าคำถามคืออะไร

นี่คืออาการของผู้ชายทุกคนในครอบครัวครับ
เมื่อเจอแบบนี้เข้าไปมันจะเสียงสั่นนิด
เหมือนกับแบบว่าเอ๊ะกลับบ้านครั้งนี้คงต้องเคลียร์นาน
หรือ เอ๊ะทำไมเงาหัวเราไม่มี
คือผมเนี่ยเป็นคนคนโตมาหลายจังหวัดมาก ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องเรื่องของเขา
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ไปหลายจังหวัดมาก
เอาเข้าจริงๆคือมันมันเรียบง่ายมากครับ

แต่พอมีสิบห้าสิบจังหวัดสิบห้าจังหวัด

เดี๋ยวคุณได้ยินคำถามแล้วคุณจะงงกว่านี้อีก
ผมจะให้คุณเปิดซองนั้นดูแล้วคุณตอบตามนั้นนะ
ถ้าคุณมีดวง ที่จะถูกคุณน่าจะตอบตรงกันนะครับ
ข้อหนึ่ง สิบจังหวัดข้อสอง สิบห้าจังหวัด

เจอคำถามนี้ไปถึงกับเอ่ยปากว่าไม่คุ้นเลย
ยังไงก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ

คุณจู้ครับ
ผมอยากให้คุณอ่านด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม

จังหวัดที่ขวางกั้นความรักของคุณมีกี่จังหวัด
จังหวัดที่อยู่ระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่ ไม่ใช่ความ โอ้โห

ทางบ้านนี่เห็น ให้อภัยคุณเลย เข้าใจ ใช่

ว่าจริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่จังหวัดนะฮะ
เอามานับกันครับว่าจริงแล้วที่มันขวางกั้นคุณนั้นมันมีกี่จังหวัดนะฮะ
จากกรุงเทพมาผ่านปทุมอยุธยา อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนครสวรรค์กำแพงเพชรนี่มาตาก อ่างทอง
เข้าลำปางเลี้ยวเจอลำพูนแล้วถึงจะเจอเชียงใหม่
ปกติแล้วเวลาเดินทางไปกับเชียงใหม่นี้ก็จะบินไปกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย ครับ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดช่วงหลังๆเนี่ยมันต้องขนข้าวขนของจากพ่อบ้านที่กรุงเทพย้ายไปเชียงใหม่
ก็ต้องค่อยทยอยทยอยขนไปผมก็จะขับรถไปเอาข้าวของไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่ไม่ได้จีบกันคบกันครั้งแรกเนี่ย

มีมีไม่ขนาดนั้นนะก็เป็นหลักเดือนฮะหลักเดือน

แล้วก็มี งานที่ต้องไปเล่นที่นั่นอยู่แล้วเรื่อยๆ ครับนะฮะ เออ
พูดถึงว่าระยะทางมันเป็นอุปสรรคไหม ถือว่า
สั่งไหมก็ไม่ผมไม่ค่อยห่วงเขาเขาเขาเป็นคนที่แบบ
เรียบๆง่ายๆแล้วก็ตรงไปตรงมามากครับครับครับ

ก็ไม่ไม่หนักเอาเบาสู้ไม่มีสนใจเรื่องอะไรไอ้นั่นแย่นี่
ไม่มีไม่ค่อยมีแบบในแบบผู้หญิงไม่ค่อยมี

ไม่มีขี้หึงเลยไม่มีอะไรต้องห่วงนี่ครับ
หวงอะ พี่จุ๋ม
เขาเป็นคนที่แบบจริงใจรักเดียวใจดี

เฮ้ยแน่นอนเลยประกาศิษย์เป็นยังไง

ก็มันดีแต่จริงเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
คำถามนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่มันยากเกินไปนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ได้คะแนนไปครับเชิญกลับประจำที่ได้เลย

แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะทำคะแนนตีเสมอกับคำถามสถานการณ์นั่นเองครับ
หรือวันแห่งการโกหกโลก

เขาอนุญาตให้คุณโกหกได้หมดทุกอย่างเลยโดยที่ห้ามโกรธกัน
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกโกหกใคร

โกหกอีหนูว่าไม่มีเมีย

โกหกเมียว่าไม่มีอีหนู

กับโกหกเมียว่าไม่มีอีหนู

จะตอบอะไรก็ให้เหตุผลกันดีๆหน่อยนะครับ
ผมอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเลือกข้อหนึ่งกัน

มันเป็นวันที่โกหกแล้วก็ไม่น่าจะติดใจอะไร

ก็แปลว่าคุณตัดสินใจว่าคุณมีอีหนูได้
แต่คุณไปโกหกอีหนูแทนที่จะโกหกเมียว่างั้นคุณแมน
ไม่พี่ถ้าเกิดว่าวันนั้นแล้วเราโกหกเมียว่าไม่มีอีหนูเนี่ย

เดี๋ยววันแล้วเลยวันนั้นไปอะมันยิ่งใหญ่เข้าไปอีกเลย
มันจะเคลียร์ลำบากต้องอธิบายกันนาน

เลือกโกหกอีหนูว่าไม่มีเมีย

แล้วไม่มีใครในสายตาอยากจะเล่นกับผมเลย

ถึงจู้อะไม่ใช่ April Fool Day บอกจู้ว่าไม่มีอีหนู
หรือถ้ามีจริงๆจู้ก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว

เอาจริงๆ
เขาคือสบายมากเลยนะเนี่ย

แล้วก็ไอ้ของพวกนี้มันเป็นของที่สักวันมันหายไปแน่ๆ

ดังนั้นคุณแมวคุณโมเดมครับรับไปก่อนหนึ่งหัวใจ
ช่วงหน้าเราจะมาสลับหน้าที่กันครับ
มาดูซิว่าฝ่ายชายทำหน้าที่ฝ่ายหญิง
และฝ่ายหญิงทำหน้าที่ฝ่ายชายนะครับ

และจะเข้าใจกันมากขึ้นไหมกับศึกหวานมันฉันกับเธอสักครู่เดียวครับ